อีกหนึ่งหนุ่มค่ะนักแสดงหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะ
คนนี้ก็มีพยาบาลสาวคอยดูแลอย่างดีเหมือนกัน
หลังที่เข้ารับการผ่าตัดเอาเศษกระดูกออกจากเท้า

ซึ่งตอนนี้พยาบาลสาวที่มีชื่อว่าคุณนัทนิชชาเนี่ย

ถึงขั้นออกปากบอกว่าให้ลาออกจากวงการเลยนะ
เดี๋ยวเธอจะเป็นคนดูแลเองจ้า
เขาก็ชอบแซวเหมือนกันว่าเหมือนแบบ
มันเหมือนคล้ายกับว่า
อาจจะเป็นถึงเวลาเขาอะไรอย่างนี้

เผาลงหน่อยไหมช้าลงหน่อยไหม
แล้วเดี๋ยวให้เขาแบบเทคโอเวอร์อะไรอย่างนี้

แต่ยังไม่มีถ่ายเร็วนี้ใช่ไหมคะ ไม่ไม่ไม่หรอกครับ

วัยวะทุกส่วนยังใช้ได้

วัยวะส่วนอื่นยังใช้งานได้ปกติอยู่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่อย่าเพิ่งออกจากวงการเลย

เขาไม่ออกหรอกนะคะเดี๋ยวต้องเตรียมแต่งงแต่งงานอีกหรือเปล่า